ครับ ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่ลำปางกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหชาวบ้านนี่ระทึกกันไปหมด
เรื่องใหญ่อะ แล้วก็มีคนบาดเจ็บซึ่งผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นพระนะ
ใช่ค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาป่วยจิตเวทนะฮะ
ก็คุ้มคลั่งนะครับบุกเข้าไปในวัดใช้สนับมือเนี่ย
ทำร้ายพระสงฆ์เข้าไปนะท่านนี่แบบโอ้โหเลือดอาบเลยฮะศีรษะเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับสุดท้ายต้องไประงับเหตุกันนะครับ
ตามไปถึงบ้านเนี่ยยังคลั่งถือมีดเนี่ยมีดสั้นอยู่ในมือนะ
จนต้องใช้วิธีการก็คือหลอกให้ขึ้นรถพี่สาวหลอกให้ขึ้นรถพี่สาว
แล้วก็ไปล้อมจับกันนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บุ๊บไปบุ๊บมือบุ๊บมือ บุ๊บมือมือ มีดมือ ปล่อยมีดลุดละเอาเลือดไปละเออยังยังยัง
นี่นี่เข้าฝั่งนู้นเข้าฝั่งนู้น
แบบน้ำนะ ดันไว้ วางมีดวางมีดวางมีดเร็วเฮ้ยเร็ววางมีด ดันดัน วางมีดลง
นี่เป็นตอนที่พยายามจะเอาตัวลงมานะฮะ
คือนี่เป็นภาพตอนที่พี่สาวเนี่ยเขาหลอกให้ขึ้นรถมาแล้ว

เติมเงินกดตู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งเข้ามาล้อมจับตรงนี้นะครับ
สพทุ่งฝ่ายนะฮะแล้วก็หน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยต้นทงชัยลำปางนะครับ
สิบกว่าคนนะครับกรูกันเข้าไปใช้เหล็กง่ามบุกชาร์จผู้ป่วยทางจิตเวทที่คลุมคลั่งนะครับ
ก็สามารถเอาตัวลงมาได้สำเร็จนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเอาลงมาได้นะฮะนี่ฮะ แล้วก็ควบคุมตัวไว้นะครับ
เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งอยู่นะครับ
ในมือเนี่ยถือมีดสั้นข้างละหนึ่งด้าม อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านแม่สายคำ
หกตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้ว
แต่ว่าเขาไม่ยอมวางมีดนี่ฮะตอนที่ไปถึงตอนแรกแรกเห็นไหมฮะ
ก็ถือมีดอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
ไปวางมีดก่อนเร็ว ไปวางมีดก่อนเร็ว
ตอนนี้ขาปลารอดผม อ๋อ แล้วตอนนี้เขามันอยู่ไหน อยู่วัดแล้วค่ะ
ไป ฮะ เอาวางมีดกันอันวางเนี่ยถือมีดที่ เขาต้องนั่งอู้กันนะ มานั่งคุย โอ้แล้วมันเป็นคดีความแล้ว มัน บ่เป็นเตี้ยบ่เป็นเตี้ย เอี้ยกันมันจะเป็นคดีอันนี้ แต่เอี้ยมันจะเป็นคดีวะ

รจาสุดกำลังอะ โอ้โห สองชั่วโมงกว่า ก็ไม่มีทีท่าจะสงบลงนะครับ
ก็เลยให้พี่สาวของผู้ชายคนนี้มาช่วยคุยก็ไม่สำเร็จนะครับ
ก็เลยวางแผนกันเอาอย่างนี้ให้พี่สาวเนี่ยไปบอกว่า
เดี๋ยวจะพาไปถอนเงินที่ธนาคารเอาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่
หรือว่าตำรวจจะมาจับเดี๋ยวนอนซ่อนตัวที่เบาะหลังรถไปนะ
เดี๋ยวพี่ขับพาไป เดี๋ยวพาหนีตำรวจ
เพราะตอนนี้เขาน่าจะเครียดแล้วแหละเพราะเห็นตำรวจล้อมไว้หลายคนเลย
ผู้ชายคนนี้ก็ยอมฮะก็หลงกลนะครับ
ขึ้นไปอยู่ที่เบาะหลังรถของพี่สาวนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วพี่สาวของผู้ชายคนนี้ซึ่งเขามีอาการทางจิตเวทนะนะ
ก็ขับรถออกมานะฮะขับรถออกมาจากบ้าน
ขับมาสักสามร้อยเมตรก็มาถึงตรงจุดตู้เติมเงิน
อ่า ก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวจอดเติมเงินแป๊บนึง
ก็นัดแนะกับเจ้าหน้าที่ไว้แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
พี่สาวเขาก็จอดรถนะครับพอจอดรถปุ๊บเนี่ย

ก็วิ่งกรูเข้าไปนะแล้วก็ไปล้อมจับที่รถ

ตรงนี้ภาพมันจะตัดไปนะความจริงแล้วเนี่ย

วิ่งจากจุดข้างกำแพงตู้เติมเงินเลย
ซุ่มกันอยู่ใช่ไหมคะ ซุ่มกันอยู่เลยอะ

ปล่อยมีดลุดละเอาลุดไปละเออยังยัง
วางมีดลง วางมีดลง วางมีดลง ปล่อยมีด ปล่อยมีด ปล่อยมีด
เอามีดลงล็อกคอล็อกคอพาพา นั่นที่แฮกที่แฮกมีที่แฮกมี ใส่ใส่ใส่ใส่วันใส่ใส่ดี อะยอมดิ ยอมยอมยอมยอม ไฟข้างหลังมือมือไฟข้างหลัง ท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ชาวบ้านบอกว่ามีอาการทางจิตเวท

เขาต้องกินยาตามที่หมอสั่งอย่างต่อเนื่องนะฮะ

ก็คือไม่กินยาไม่พบแพทย์นะฮะขาดยา

ถือมีดต้องหลอกขึ้นรถพี่สาวมาเนี่ย

ไปที่วัดนาป้อใต้

แล้วเข้าไปในกุฏิพระนะฮะ

ไม่ฮะไปถึงเนี่ยใส่สนับมือเข้าไป

บาดเจ็บศีรษะแตกเย็บสิบเก้าเข็มนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีรูปของพระที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ

ว้าย เลือดอาบอย่างนี้เลยเหรอคะ นี่ฮะ

ท่านก็ไม่รู้เรื่องไม่ทันระวังตัว

โอ้โหศีรษะแตกเย็บสิบเก้าเข็มนะฮะ

หนีกลับมาอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ

ก็ปิดประตูใครก็เข้าไปไม่ได้
ถือมีดอยู่ในมือสองเล่มด้วยกัน

ประตูแล้วเข้าหาเลยอะแล้วก็กระนำ

มันขับรถหนีไปเลย มันวิ่งหนีไปแล้ว ไม่ได้อู้เลย

ครับท่านก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับทุกผู้ชมครับแม่ของผู้ชายคนนี้บอกว่า
นะครับเพราะว่าลูกชายอยู่ที่บ้านเนี่ยทั้งบน
ทั้งด่าเสียงดังโครมคลามตลอดทั้งคืนบางคืนก็พูดคนเดียวนะ
ถามแม่ว่าแล้วสาเหตุมาอะไรล่ะแม่แม่บอกว่าก็ลูกชายไม่ยอมกินยาตามที่หมอสั่ง
มีอาการทางจิตประสาทอะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ
คือตอนหลังมาเนี่ยหมอต้องใช้วิธีการฉีดยาให้แทนนะครับ
เวลาที่ไปหาหมอนะฮะแต่ลูกชายก็ไม่ดีขึ้น
อาการดูจะหนักมากขึ้นนะครับ แม่บอกว่า มาทราบตอนหลังว่าลูกชายเนี่ย
ถึงขั้นอย่างนี้เลยนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ย
เขียนเป็นขึ้นบัญชีดำศัตรูเอาไว้สิบกว่าคน บอกจะฆ่าให้หมด โอ้โห
แล้วในชื่อบัญชีที่ลูกชายเขียนเอาไว้เนี่ยนะที่ไปตรวจดูห้องลูกเนี่ย
มีชื่อพระมีชื่อชาวบ้านมีชื่อแม่ด้วยอยู่ในบัญชีดำที่บอกว่าจะฆ่าให้หมด
มีชื่อพ่อเลี้ยงมีชื่อพี่สาวด้วย โอ้โห นี่ฮะ ครอบครัวเลยนะ
ส่วนพ่อแท้ของผู้ชายคนนี้นะครับทำงานเป็นรอปภอยู่นะครับ
บอกว่าแยกกับแม่เนี่ยอดีตภรรยาเนี่ยไปนานแล้วนะครับ
ล่าสุดลูกชายเนี่ย ให้ลูกเนี่ยมาช่วยงานเป็นรปภด้วยกันที่บริษัทที่พ่อทำงานอยู่นะครับ
คือในช่วงเวลาปกตินี่คุณพ่อนะฮะ เวลาที่เขาไม่มีอาการกำเริบเนี่ยเขาก็เป็นคนตั้งใจทำงานคนหนึ่งนะ ค่ะ
แต่หลังจากที่ออกจากงานไปเกือบเดือนเนี่ยเพราะว่าอาการกำเริบต้องให้ออกจากงาน
ลูกก็ไปอยู่ที่บ้าน พ่อก็บอกว่าอย่าไปทำอะไรใครนะลูกก็อ๋อไม่ทำไม่ทำครับนะ
แต่ลูกยังบอกไอ้ที่ไม่ทำเนี่ยเอาไม่ทำอะไรใครหรอกพ่อแต่ถ้าผมจะทำนะผมฆ่าเป็นสิบอะ
โอ้โห หวั่นใจเลยสิฟังฟังแบบเนี้ย เนี่ย แล้วพอเกิดเหตุปุ๊บแม่ไปตรวจห้องลูก
ลูกขึ้นบัญชีดำเอาไว้เขียนชื่อไว้สิบกว่าคนบัญชีที่ต้องฆ่า
ชื่อพระชื่อชาวบ้านชื่อแม่ชื่อพี่สาวชื่อพ่อเลี้ยง
แล้ววันนี้ตอนเช้าไปที่วัด ไปต่อยพระก่อนเลยอะ
ต่อยพระกลับมาที่บ้านมาล้อมจับกันต้องหลอกขึ้นรถพี่สาวเนี่ยฮะ
พี่สาวจะทำทีว่าเดี๋ยวลงไป กดเงินเติมเงินที่ตู้อะไรแป๊บนึงนะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาล้อมจับ นี่เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่านี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เขาแอบอยู่ตรงกำแพงเห็นไหม
จังหวะนี้เราวิ่งกรูนออกไปเลย อ่าพอพี่สาววิ่งลงจากรถปุ๊บเจ้าหน้าที่วิ่งใส่เลย ค่ะ
เขาก็อยู่หลังรถนี่นะฮะ โอ้โห ก็ต้องป้องกันแหละเพราะว่าเอาจริงจริงนะ
คนที่เขามีอาการทางนี้เขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาทำอะไรลงไป
ที่สำคัญเขาไม่รู้ตัวเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัว

ครอบครัวก็ไม่รู้ตัวแม่ก็เพิ่งรู้เอามีชื่อแม่ด้วยเหรอเนี่ย

ประมาทไม่ได้นะคนที่มีอาการแบบนี้คือยังไงก็ต้องดูแลอย่างเคร่งครัด
พบแพทย์ตามเวลากินยาตามหมอสั่งทุกอย่างจริงนะคะ
บางทีดูภายนอกอาจจะเหมือนหายแล้วอะแต่ถ้าหมอไม่สั่งว่าหายแล้วจริงคือไม่ได้เลยจริง